ดูเรื่องทองแล้วไปดูเรื่องของเครื่องประดับอัญมณีกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าผู้ประกอบการอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับไทยเนี่ย
พอใจกับงานแสดงสินค้าในปีนี้
เพราะว่ามียอดสั่งซื้อเพิ่มขึ้นจากบริษัทคู่ค้าต่างประเทศด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็มีการเร่งเพิ่มมูลค่าสินค้าให้มีเอกลักษณ์กันมากกว่าเดิมแล้ว
ไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณลินดาอุตมะค่ะ
ออกแบบให้อยู่ในคอนเซ็ปต์สีสันแห่งท้องทะเล
ที่มีทั้งสร้อยคอต่างหูและกำไร
ครั้งที่ ห้าสิบแปด ในโซนของเครื่องประดับประเภทเครื่องเงิน
เป็นโซนที่ได้รับความสนใจจากคู่ค้าต่างประเทศ
โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและยุโรป
ที่ชื่นชอบความทันสมัยสวมใส่ได้ทุกเทศกาล
สร้างรายได้ให้กับบริษัทผู้ผลิตได้ถึง
ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีหรือกว่า ห้าร้อย ล้านบาท
ดีไซน์ของแต่ละกลุ่มประเทศจะต่างกันนะคะ
หน้าในส่วนของทางยุโรปเนี่ยจะเป็นออกแนวคลาสสิก
เขาจะไม่ค่อยเล่นหินหรือว่าเล่นพลอยมาก
ค่ะแต่ถ้าของทางอเมริกาเนี่ยเขาจะมีความที่เป็นแฟชั่นเข้ามา
มีหินเข้ามาใช้หรือว่ารูปแบบของการแต่งกายของทางอเมริกา
ถ้าเราสังเกตแล้วเนี่ยเขาจะมีเรื่องของแฟชั่นเข้ามามาก
อย่างนี้ก็จะมีเครื่องประดับเข้ามามีบทบาทมากขึ้น

แต่ถ้าทางยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้าเราจะเป็นกลุ่มลูกค้า กลางคนนะคะ
ค่ะจะไม่ค่อยจะเป็นแฟชั่นเท่าไหร่
ก็ตั้งแต่ประมาณวัยรุ่นจนถึงกลางคน
แต่กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ของเราจะอยู่ที่ประมาณวัยกลางคน ค่ะ
เพราะว่าเขามีกำลังซื้อในการซื้อเครื่องประดับมากขึ้น
มาเป็นทองคำประดับด้วยเพชรพลอย

มีทั้งสไตล์ยุโรปและตะวันออกกลาง
เอาใจลูกค้าที่ชื่นชอบการแต่งตัว
แต่ถ้าลูกค้าอยากจะออเดอร์สินค้าที่มีแบบชิ้นเดียวในโลก
ผู้ประกอบการไทยก็สามารถผลิตให้ได้เช่นเดียวกัน
เพราะลูกค้าเชื่อมั่นฝีมือการออกแบบ
ความละเอียด ประณีตของคนไทย กลยุทธ์ทา
การตลาดที่ผู้ประกอบการอัญมณีและเครื่องประดับไทย ใช้เป็นเครื่องมือส่งเสริมการส่งออก คือเน้นความน่าเชื่อถือของบริษัท และการออกแบบที่หลากหลายตรงใจลูกค้า เอออย่างของเราเนี่ยก็คือที่ผ่านมาเราก็คือจะเน้น

คือเราต้องพยายามที่จะอัปเดตเทรนด์ตลอดเวลา
แล้วก็เรื่องของคุณภาพการผลิตความปรานีต
ก็คือสามารถที่จะผลิตได้ทีละเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

จะเป็นเน้นงานฝีมือเป็นอะไรที่ทำยากกว่า
เน้นความสลับซับซ้อนของงานอะไรอย่างนี้ค่ะ
นางจันทิรายิมเรวัตวิวัฒรัตน์
รองอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
เปิดเผยว่าปีนี้มีผู้ประกอบการ
เข้าร่วมงานถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บริษัท
มีมูลค่าการซื้อขายและเจรจาทางธุรกิจ
ภายในงานมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท

ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน